คุณผู้ชมคะถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการเพลงช็อกวงการดนตรีไปทั่วโลกอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าหลังจากที่มีการยืนยันการเสียชีวิตของนักดนตรีที่ถูกขนานนาม

ว่าเป็นเสียงแห่งยุคเอตี้ยุคแปดศูนย์

ในเมืองชันฮัสเซนรัฐมิเนโซต้า
เมื่อเวลาสิบนาฬิกาเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น
ตอนนี้ตำรวจเองก็กำลังสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของเขาอยู่นะคะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีรายงานข่าวเองค่ะว่า
จะไปเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
หลังจากมีอาการป่วยฉุกเฉินขณะอยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
ทำให้จำเป็นต้องยกเลิกการแสดงไปสองรายการนะคะ
ถือว่าเป็นศิลปินที่มีพรสวรรค์คนหนึ่ง
เขาเกิดวันที่ เจ็ด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ
เป็นศิลปินเพลงที่มีความคิดสร้างสรรค์ตลอดสามทศวรรษ
แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจทางด้านดนตรีให้กับศิลปินรุ่นใหม่หลายคนเลยทีเดียว
อีกอย่างหนึ่งคือความคิดสร้างสรรค์เห็นได้จากการแต่งตัวของเขา

คือเป็นคนที่มีเอกลักษณ์มีอุดมคติมีแนวคิดที่เป็นตัวของตัวเองมาก
การแต่งหน้าแต่งตาวิธีการเขียนตาเขียนคิ้วเขาเนี่ยคือจะโดดเด่นมาก
จากร้อยอันดับของศิลปินยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลค่ะ
แม้กระทั่งผู้นำของสหรัฐอเมริกาประธานาธิบดีบารักโอบามา
ออกแถลงการไว้อาลัยนะคะบารักโอบามาพูดเลยบอกว่า
นี่เป็นคำพูดจากประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา
การสูญเสียครั้งนี้ทำให้โลกแห่งดนตรีต้องสูญเสียนักร้องดังในตำนานไปอีกหนึ่งคน
ทุกคนก็พากันโพสต์ข้อความไว้อะไรต่อการจากไปของนักร้องดังคนนี้นะคะ
ต้องบอกเขาเป็นสีสันจริงเป็นสีสันทั้งความสุขความสนุกด้านเสียงเพลงด้านตัวตน
การพูดการจาคืออุปนิสัยทุกอย่างคือเขาเป็นคนที่ เป็นคนเป็นบุคคลที่ไม่ควรค่าแก่การสูญเสียจริงๆ

แล้วก็ลักษณะเขาจะคล้ายกันถ้าเต้นการแต่งตัวจะคล้ายกันมากในยุคนั้นนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งตำนานแล้วก็เป็นความสูญเสียที่ตื่นเช้ามาวันนี้